แต่ว่าจังหวะนั้นเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนึกว่าผีครับการเฝ้าสวนก็จะมี
ปืนประจำตัวไว้เขาเห็นเงานึกว่าผีก็เลยเอาปืนซันโวยิงเข้าไปสุดท้าย
กลายเป็นแม่ชีถูกยิงเสียชีวิตอยู่ใกล้ใกล้ขนำนั่นแหละครับ นะฮะ
นี่ครับเป็นภาพวงจรปิดนะครับบันทึกภาพแม่ชียุพดี
หรือว่านางสาวยุพดีแสนกล้าอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นชาวอุบลเขามีอาการคุ้มครั่งหน่อยหน่อย
คุณผู้ชมเหมือนสติไม่ค่อยดีอะครับสวมเสื้อชั้นในกางเกงขายาวเดินไปเดินมา
อยู่ในวัดน้ำตกหินลาดหมู่สองนะฮะตำบลลิปะน้อยอำเภอกเกาะสมุยเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่แม่ชีจะเดินตะเลิศเข้าไปในสวนผลไม้ซึ่งอยู่ห่างจากวัดสักประมาณกิโลกว่า
แล้วก็ไปอยู่แถวที่มีหนุ่มอายุสิบเก้าปีคนนี้เขานอนเฝ้าสวนผลไม้อยู่
แล้วก็ถูกยิงด้วยปืนจุดสองสองเข้าที่ราวนมซ้ายนอนตายอยู่ในขนำสภาพนั้น
นุ่งกางเกงขายาวเป็นผ้าร่มสีขาวสวมยกทรงสีดำตัวเดียว
ตำรวจก็เข้าไปชนะสูตรพร้อมกับติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
หลังจากการสืบสวนก็ไปเจอผู้ก่อเหตุ
โดยหลังจากคืนก่อนนะฮะมีเหตุการณ์ก็คือทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก
บริบูรณ์อยู่สุขสมบูรณ์ภูมิกับสพเกาะสมุยสั่งให้ชุดสืบสวนขยายผลหาคนร้าย
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญด้วย
ตำรวจรู้ว่าผู้ตายถูกยิงด้วยปืนลูกกรด
ก็เลยกระจายกำลังกันค้นหาหลักฐาน
กระทั่งไปเจอปลอกกระสุนตกอยู่ในสวนผลไม้ตรงจุดที่ผู้ตายนั้นนอนอยู่นะฮะ
ทีมสืบสวนก็เลยลงไปสอบปากคำเจ้าของสวนและบุคคลที่อยู่ในระแวกนั้น
สืบไปสืบมานะฮะก็พบว่ามีในเบิร์ตเนี่ยอายุสิบเก้าปีเป็นลูกจ้างเฝ้าสวนผลไม้
ซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุในคืนวันนั้น
และที่สำคัญในเบิร์ตก็มีปืนขนาดจุดสองสองไว้ครอบครองด้วย
พยานหลักฐานก็แน่นหนาทีเดียว
เขาบอกว่ากลางดึกยี่สิบสี่สิงหาคม
ผู้กำกับบริบูรณ์รวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะ

เจ้าตัวก็สารภาพว่าเป็นคนเหนียวไกลปืนในคืนนั้นจริง
แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแม่ชี
เพราะคืนที่เกิดเหตุเขานอนพักเฝ้าสวนที่ขนำ
ได้ยินเสียงคนกรีดร้องและเงาตะคุ่มตะคุ่มดำขาวที่ขนำตกใจ

ด้วยความกลัวก็เลยเอาปืนที่พกอยู่ยิงเข้าไปหนึ่งนัด
จากนั้นไม่นานเงานั้นก็วิ่งเข้าไปที่ขนำ
เขาก็เลยมองว่าอ้าวเป็นแม่ชีนี่น่ะนะฮะ
เท่านั้นเองโอ้โหแม่ชีก็ยังมีอาการคุ้มครั่งอยู่
ลงมือทำลายข้าวของในขนำก่อนจะล้มฟุบลงแล้วก็เสียชีวิต
ตนเองตกใจกลัวก็เลยหนีไปก่อนจนกระทั่งมาถูกจับกลุ่มได้
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็ครอบครองปืน
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับสำหรับแม่ชียุพดี
ตำรวจสืบทราบมาว่าบวชที่วัดแห่งนี้มาสามวัน
อาศัยอยู่ในวัดแล้วก็มีการคล้ายคนประสาทหลอน
แล้วก็ถูกคนที่เฝ้าสวนนั้นเอาปืนยิงตายในที่สุดนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามญาติของแม่ชีมานำศพไปประกอบพิธีต่อไปครับ